คุณสืบสกุลคะวันก่อนนี้เราเล่าเรื่องคุณยาย

แล้วมีคนมาชนจนข้าวต้มมัดให้เกลื่อนถนนใช่ไหมคะ
ทีนี้ความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมคน

ผู้ชายที่ขับรถชนคุณยายมามอบตัวแล้ว

คือวันนั้นวูบหลับในแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าชนคุณยาย
โดยนายบัญชาตลาโสอายุ สามสิบห้า ปี

ที่เป็นรถกระบะบรรทุกอาหารสดของบริษัทแห่งหนึ่ง
มามอบตัวกับพันตำรวจโทศักดิ์ชัยทองม้วน
เป็นสารวัตรสอบสวนสพกระสังนะคะ

เพราะว่าตำรวจเขาไปสืบหาว่ารถคันที่ชนคุณยายคือคันไหน
ตำรวจเขาก็แกะรอยเลยค่ะไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
จากจุดที่เกิดเหตุจนมาเจอรถกระบะคันนี้
เป็นกระบะต้องสงสัยแล้วก็ไปสอบสวนพยานแวดล้อมค่ะ
รู้ข้อมูลว่ารถนี้เป็นรถแช่แข็งของบริษัทหนึ่ง
ตำรวจก็เลยประสานตรงไปที่บริษัทเลยนะคะ
แล้วนายบัญชาคนขับรถกระบะแช่แข็งเนี่ยนะคะ
เขาก็เอารถคันนั้นมาที่โรงพักด้วย
ก็มาสารภาพกับตำรวจเลยค่ะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุ
มีอาการวูบหลับในแล้วมันเกิดเหตุช่วงเช้ามืด
ผมก็มองไม่เห็นผมไม่รู้จริงว่าขับรถชนรถของคุณยาย
แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าเหมือนกับขับรถตกหลุม
แล้วผมมารู้เรื่องที่หลังตอนที่ตำรวจแจ้งมาที่บริษัทนี่แหละ
ว่ารถผมไปชนคุณยายบาดเจ็บ
ผมอยากมามอบตัวกับตำรวจเอาเดี๋ยวฟังหน่อยค่ะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยครับเขาโทรไปเนี่ยครับผมเลยตกใจ ผมผมเลยมาเมื่อคืนเลย มาเมื่อคืน มาก็ได้มาเจอกับตำรวจก็เมื่อคืนก็อยู่นี่ทั้งคืนเลย นะครับแต่ว่าถามว่าผมเห็นยายไหมผมนั่นนะคือ นั้นผมไม่รู้สึกตัวเลย
ผมไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีจริง
ถ้าเกิดว่าวันนั้นผมรู้นะว่าขับรถชนคน

ผมก็เลยขับไปไปส่งของตามปกติ
แล้วเนี่ยค่ะพอมาเข้าพบตำรวจแล้วก็มามาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
เขาก็ฝากบอกมาบอกว่าผมอยากจะขอโทษคุณยายที่ได้รับบาดเจ็บ
และผมเองก็พร้อมจะรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหาย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
กับไม่หยุดช่วยเหลือและไม่แสดงตัวแก่เจ้าหน้าที่
ทีนี้เราเห็นแล้วว่าคนที่ขับรถชนคุณยายคือคนนี้ได้ฟังเสียงเขาไปแล้ว
มาดูทางฝากฝั่งของคุณยายบ้างเราก็เป็นห่วงคุณยายพรวนงาตานะคะ
ตอนนี้คุณหมอให้คุณยายกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
พอตามข่าวสารนี้แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีการบริจาคเงินช่วยเหลือคุณยายมา
ตอนนี้นี่มีเงินบริจาคมา ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ
ให้คุณยายได้เอาเงินตรงนี้มาซ่อมรถได้มารักษาตัว

นี่ดูสิคะคุณผู้ชมยังจำภาพนี้ได้อยู่เลย

แล้วพวกข้าวต้มมัดกล้วยต่างนี่
กระเด็นกระจายเต็มท้องถนนไปหมดเลย
คุณยายอยู่ในสภาพนี้รถพ่วงข้างพังเลยนะคะ